อีกหนึ่งคดีที่สะเทินใจคนที่ได้เห็นคลิปไปแล้ว
เรานำเสนอหลายรอบแล้วกับเรื่องของในทน
ทนหรือว่าธนพัฒน์ที่ไปทำร้ายร่างกายภรรยาก็คือเมย์
จนเสียชีวิตล่าสุดมอบตัวแล้วที่จังหวัดตรัง
เขาพูดคำเดิมไม่มีใครไม่รักเมีย
แต่ถ้าผู้ชายทุกคนเจอแบบผมก็ต้องทำเหมือนผม

เขาเคยบอกไงบอกว่าเดี๋ยวทุกคนจะได้รู้ความจริง

ถ้าคนอื่นเจอเหมือนผมก็ต้องทำแบบผมแบบนี้
อันนี้เขาพูดกับตอนที่ตำรวจกับนักข่าวไปรับตัวเขามา
คือถ้าใครเจอแบบที่เขาเจอก็จะซ้อมเมย์จนตายเหรอคะ
นั่นสิฮะนะครับจากเหตุการณ์นี้แน่นอนผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุกัญญาบินหมัดอาจอายุ ยี่สิบแปด ปี
หรือเมที่ถูกนายธนพัฒน์หรือว่าทนอายุ ยี่สิบแปด ปีซ้อมจนเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา

แล้วเขาก็บอกพ่อแม่บอกว่าขอทำใจสักสี่วันห้าวันก่อน

ก็เลยต้องออกเป็นหมายจับข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม
และพยายามกดดันมาตลอดเพื่อให้ทนมอบตัว
เมื่อวานครับทนนัดหมายขอมอบตัวนะกับเจ้าหน้าที่กองปราบที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง

จากตำรวจเองโลกโซเชียลก็แชร์เพื่อตามตัว
แล้วก็อยากออกมาชี้แจงในมุมของตัวเขา
เขาต้องการพูดตามที่เขาได้โพสต์ในโซเชียลกับเพื่อนว่า

หลังตำรวจเดินทางไปรับตัวในทน
เขาพาไปที่บ้านทุ่งปลืออำเภอทุ่งว่า

ประสงค์ขอชี้แจงกับสื่อมวลชนก่อน

เพราะคนเนี่ยโพสต์ด่าผมเยอะเหลือเกิน

เขาเล่ายังไงไปฟังเลยครับ

แต่ว่ามีปัญหา

เดี๋ยวผมก็พาไปส่งโรงพยาบาล

เขามาเสียแต่ก่อนกลางทาง
มันก็มีเรื่องราวเป็นมาครับทุกครั้งทุกครั้งที่ทะเลาะกัน
นิมนต์ไปเดี๋ยวพี่จะถอยหลังเดินไป อยากอยากพูดอะไรกับพ่อแม่เมย์ไหม
ขอโทษครับ ขอโทษ
เรื่องที่ว่าผมรับไม่ได้จริง เป็น รับไม่ได้นี่แบบ
ถ้าเป็นผู้ชายคนไหนก็คงรับไม่ได้เหมือนผม ก็คงทำเหมือนผม
แล้วเขาเคยร้องขอชีวิตแบบ นี้ไหมคะ?
มีครับแต่เมย์เขาเป็นคนปากแข็งครับ
น้องที่บอกว่าหึงหวงนี่จริงไหม จริงไหม จริงครับจริงเรื่องจริงครับ
เนี่ยฮะเขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เขารับไม่ได้
ถ้าผู้ชายคนอื่นเจอเหมือนผมก็ต้องทำแบบผม
แต่เราได้แต่ฟังความข้างเดียวเพราะว่าผู้หญิงเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ว่าคือถ้าฟังจากแวดล้อมไม่ว่าจะเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ตายนะคะ
หรือแม้กระทั่งพ่อแม่ของทนเองพ่อแม่ก็ยังบอกเลยว่า
พยายามจับแยกแล้วเพราะรู้ว่าลูกตัวเองอารมณ์ร้อน
กลัวว่าวันหนึ่งมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นพยายามแยกทั้งคู่ออกจากกันก็แยกไม่ได้
ไม่ได้มีใครพูดถึงปัญหาที่เกิดจากฝ่ายหญิงเลย
ที่ญาติของผู้ต้องหาก็ไปเตรียมยื่นขอประกันตัว
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ขอสอบสวนก่อน
เนื่องจากว่าคดีนี้แน่นอนชาวบ้านสนใจเป็นอย่างมากนะครับ
ตัวกันเป็นร้อยคนนะครับอยู่หน้าโรงพักต้องการจะไปรอดูการทำแผนและอยากเห็นหน้าว่าไหนคือไอ้ทน
ทนที่เขาพูดถึงเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาฆ่าเมียเขาอยากเห็นเหลือเกินนะครับ
ชาวบ้านบางส่วนทนไม่ได้ไม่เห็นใช่ไหมตะโกนด่าตะโกนด่าด้วยความโกรธแค้น
ตำรวจต้องออกมาชี้แจงว่าไม่มีการทำแผนกลับบ้านไปก่อน
เพราะในทนเนี่ยผู้ต้องหาไม่ยินยอมที่จะทำแผนนะฮะ
แล้วก็ได้พาตัวผู้ต้องหาเข้าคุมขังที่ค่ายทหารแล้ว
ตำรวจว่าอย่างนั้นนะครับแม้ตำรวจจะออกมาชี้แจงแล้ว
ชาวบ้านก็ยังไม่เชื่อว่าจะไม่ทำแผน จะลวง คือกลัวว่าตำรวจจะ
จลวงชาวบ้านไม่ไปไหนปักหลักอยู่หน้าโรงพักนี่แหละ
รอดูหน้าในทนนะทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่เชื่อคำให้การของทนที่อ้างว่าก่อเหตุเพราะว่าเมียนอกใจ
เพราะถ้าเมียนอกใจจริงเมียคงไม่ยอมทนเจ็บขนาดนี้
ต้องไปนานแล้วแล้วเมียจะยอมอยู่กับเขาทำไม
แล้วถ้าเมียนอกใจจริงทำไมไม่เลิก ถูกต้องก็เลิกไปสิ
แล้วคบกันมาสิบปีจนมีลูกแล้วเนี่ยพ่อแม่ก็พยายามให้แยก
แต่ภรรยาก็ยังอยู่ด้วยความรักเนี่ยอยากให้ไม่อยากให้ลูกขาดพ่อขาดแม่ไง
นะครับอันนี้ก็ต้องรอว่ากันไปคือเราตอนนี้เราฟังความแค่ฝั่งของในทน
แต่ฝั่งผู้หญิงคือเมย์เราก็ไม่ได้ฟังเพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว
อืมก็ต้องรอให้ตำรวจเขาทำหน้าที่กระบวนการยุติธรรมทำหน้าที่นะคะ